อย่างที่คุณพีรวัตรบอกไปนะคะว่า
สัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันสิบหก แล้ว
คือหลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมแดดร้อนจัง
เมื่อวานคุณไปเพิ่งกลับมาจากกาลสิน
ใช่ไปเยี่ยมคุณย่าครับ อากาศเป็นยังไงคะ?
กลางวันร้อนมากคือแดด แดดจะร้อนแดดจะแสบเลยนะครับ ใช่ไหม
กลางวันแต่ว่ากลางคืนก็จะเย็นๆ สบายๆ

จะเย็นสบายเลยแต่ว่ากลางวันอย่างที่บอกว่า

พอกลับมากรุงเทพมหานครเนี่ย โอ้โห นึกว่าเดือนเมษายน ร้อนเลย หน้าร้อน นึกว่า winter แบบ summer cool cool คือหลายคนก็เลย
เป็นห่วงว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยปีใหม่จะได้รับลมหนาวไหมจะได้ลมเย็นๆในการข้ามขึ้นปีใหม่กันหรือเปล่า ต้องไปติดตามกับจับตาเตือนภัย
เซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

ในวันนี้เรามาเจอกันในค่ำคืนของวันคริสต์มาสนะครับ
ตอนนี้หลายคนคงกำลังวางแผนออกไปเฉลิมฉลอง
ตามจุดต่างที่มีการจัดงานนะครับ

เช้าวันนี้อากาศหลายพื้นที่อุ่นขึ้น
และแบบนี้เราจะยังได้สัมผัสอากาศ
หนาวเย็นอีกหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ

พบว่าตอนนี้ปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำเอาความเย็น
เยือนเมืองไทยของเราในวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมา
อย่างบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ตอนนี้เขาอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป
การอ่อนกำลังลงแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
ก็จะทำให้ภาพรวมอุณหภูมิทั่วไทยสูงขึ้นเล็กน้อยครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ยังคงมีอากาศเย็นสบายในตอนเช้านะครับ
และแน่นอนครับความชื้นเหล่านี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดหมอกครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้
อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีหมอกหนา
ซึ่งบทบังทัศนวิสัยในการใช้รถใช้ถนนได้
และหลังจากนั้นครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
ชาวเหนืออาจจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าในช่วง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ฝนเหล่านี้เองเกิดจากการที่มวลอากาศเย็นนั้น

ปะทะเข้ากับความชื้นที่เข้ามาแทนที่ก่อนหน้านี้
จึงสามารถให้จะก่อตัวกลายเป็นฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
โดยคาดการณ์ว่าจะเย็นต่อเนื่องแบบนี้ไปจนถึงวันที่

และแน่นอนมรสุมฤดูหนาวหรือว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
นอกจากจะทำให้บริเวณทางตอนบนได้เจอกับอากาศหนาวเย็นแล้ว
ยังทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้เน้นบริเวณอ่าวไทยอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะต้องเจอคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
โดยช่วงที่ต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ

แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
ปัจจัยต่างที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเราครับ
และแน่นอนตอนนี้มีหนึ่งสถานการณ์ที่น่าจับตามองที่เห็นอยู่นี้นะครับ
คือพายุที่คาดว่าจะเป็นพายุลูกสุดท้ายในปีนี้
มีชื่อว่านกเต็นนะครับพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
ตอนนี้พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
จนสามารถที่จะกลายเป็นไต้ฝุ่นระดับที่ห้าได้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางพายุลูกนี้กันหน่อย
พายุลูกนี้ก่อตัวในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
ทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
มีการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
การว่าในวันพรุ่งนี้จะเข้าถล่มที่มณิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
แล้วก็จะทำให้สภาพอากาศบริเวณดังกล่าวนั้นแปรปวนอย่างหนัก
หลังจากนั้นจะลงทะเลต่อไปบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
มุ่งหน้ามาเฉียดบริเวณชายฝั่งทางทิศตะวันออกของเวียดนามตอนล่างครับ
ที่เห็นอยู่นี้จะสังเกตว่ากลายเป็นตัวแอลแล้วนะครับ
ก็คือกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่าในช่วงกลางสัปดาห์ซึ่งคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้
จะมาอยู่ที่บริเวณใกล้ชายฝั่งของเวียดนามเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาพอดี
ซึ่งมวลอากาศเย็นนี่แหละครับถือว่าเป็นตัวการสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะทำให้พายุลูกนี้สลายตัวแล้วก็อ่อนกำลังหายไปในที่สุด
ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่จากอิทธิพลของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
เคลื่อนที่เข้ามาใกล้เมืองไทยของเราแบบนี้ก็จะมีผลต่อกระแสลมบ้างในบางพื้นที่
ยังไงใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
อาจจะต้องติดตามการพยากรณ์อากาศด้วยนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับยังไงช่วงนี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวต่างๆตามพื้นที่ในบริเวณทางตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนืออาจจะต้องระวังนะครับเพราะว่าอย่างที่บอก
หลังจากนี้อาจจะต้องเจอทั้งหมอกอาจจะต้องเจอทั้งฝนยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ขอให้มีความสุขไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ